ทีนี้คุณผู้ชมจำประเด็นนี้ได้ไหมที่คุณเอ๋ปรินาไกลคุบสส
ราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐหนึ่งในห้าตัวจี๊ดนะคะ
ที่ถูกส่งไปอภิปรายในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันครั้งนี้เนี่ย
คือมีการโพสต์เฟซบุ๊คก่อนหน้านี้ลักษณะบอกว่า
คือหลังจากที่จบสิ้นภารกิจการประชุมสภานัดนี้แล้วนะ
ขอฝากไปที่คุณจอมขวัญเหลาเพชรผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าให้เชิญน้องมายเพนกวินหรืออานนท์
กี่คนก็ได้ที่เป็นแก่นำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย

เพราะว่าคุณเอ๋บอกว่าเธอพร้อมจะไปออกรายการถามตรงกับจอมขวัญ
แต่ว่าทางทีมงานทางคุณจอมขวัญเชิญเด็กเหล่านี้มาหน่อย
กล้ามาไหมกล้ามาในรายการกันไหมนะฮะ
จะได้มาพูดคุยกันในรายการคุณเอ๋ท้าเลย
คุณปรินาบอกว่ากล้าไหมถามใจเธอดูนะคะมากี่คนก็ได้นะคะ
ส่วนตัวเองเนี่ยก็จะไปเดี่ยวในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
คือท้ามาผ่านทางรายการเมื่อวานนี้ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชรนะคะ
พิธีกรรายการถามตรงนะคะ
คือก่อนที่จะทวิตข้อความเนี่ยดิฉันไปถาม
พี่ขวัญนัดให้คุณเอ๋เขาหรือยังคุณจอมขวัญบอกว่า
นัดแล้วติดต่อแล้วได้วันพุธแล้วก็กลายเป็นที่มาของทวิตเตอร์ของคุณจอมขวัญแบบนี้นะคะ
บอกว่าตอบรับมาแล้วสำหรับคุณมายนะคะ
มาในรายการแบบไม่มีเงื่อนไข
คือขอเวลาตรงกันอะถ้าเกิดว่าไปเช็คเวลาทั้งคุณเอ๋ปารินาแล้วก็คุณมายเนี่ย
เวลาเขาตรงกันคือวันพุธที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
วันไหนอะพรุ่งนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แน่ก่อน
วันพุธค่ะวันพุธ เอาให้แน่นะฮะว่าตกลงแล้ว
แต่ละฝ่ายเขาพร้อมกันเมื่อไหร่แต่ว่าสรุปแล้ว
คุณเอ๋ท้าเด็กเขาก็มาน้องมายเขา
ตกลงกันแล้วตอบรับแล้วเป็นวันพุธนี้นะคะ
ครับแต่ทีนี้ถ้าดูความเคลื่อนไหวของคณะกลุ่มราศดรนะครับ
วันนี้เห็นบอกว่านัดชุมนุมทวงความยุติธรรม
ที่ถูกกลุ่มปกป้องสถาบันทำร้ายที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ
นัดรวมตัวกันที่หน้าตึกอธิการบดีใกล้ลานพ่อขุน สิบสี่นาฬิกาก็ต้องจับตามองไปนะฮะ